เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยกันก่อนนะฮะ
คือคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปในบ้านของหญิงสาว
ค่ะจะไปข่มขืนเขาโอ้โหเตรียมไปพร้อมเลยอุปกรณ์ต่างต่าง
แก้ผ้ารอเขาเลยอะค่ะ ถูกต้องคือมันถึงขั้นไปแก้ผ้ารอเขาอะ
นอนแอบอยู่ใต้เตียงเขา แก้ผ้ารอให้เขากลับมาแล้วก็จะข่มขืนเขา
ค่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อมันจะตั้งใจรออะไรขนาดนี้นะครับอืม
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านฟากเลย
วัยยี่สิบสองปีนะครับซึ่งเธอก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองเลย
บอกว่ามีคนร้ายงัดระเบียงหลังบ้านพัก แล้วไปแอบอยู่ใต้เตียงนอนนะ
พอเธอเข้าไปก็ใช้มีดข่มขู่จะข่มขืนนะแต่ว่าผู้เสียหายเขาต่อสู้นะครับ
เขาขัดขืนคนร้ายก็วิ่งหนีไปท่ามกลางความมืด
แต่เธอบอกว่าที่มันวิ่งหนีไปเนี่ยคือเปลือยกายร่อนจ้อนเลย
ผู้เสียหายบอกว่า ตัวเองทำงานอยู่ที่ร้านอาหารในตัวเมืองเลย
เมื่อคืนนี้เลิกงานมาตอนประมาณตีสี่ก็กลับมาถึงบ้าน
พอเปิดประตูบ้านเปิดไฟในห้องปรากฏว่าไฟไม่ติดไฟในห้องเปิดไม่ติดนะฮะ
ในสภาพเปลือยกายล่อนจ้อนคลานออกมาจากใต้เตียงนอนอื มัน ยังไงครับ เทียบเคียง
แล้วก็ถือมีดทำครัวยาวประมาณหกนิ้วเข้ามาด้วยตรงเข้ามาหาเธอ
ฉุดกระชากลากเข้าไปในห้อง เพื่อจะข่มขืนแต่ว่าเธอต่อสู้ขัดขืนครับ ค่ะ
ก็สู้อยู่สักสิบนาทีแล้วก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่อยู่ห้องติดกัน
คนร้ายก็ทิ้งมีดแล้วก็วิ่งหนีหายไปในความมืดด้วยสภาพเปลือยกายนะ
แล้วก็ทิ้งเสื้อยืดแขนยาวกางเกงกีฬาสีดำรองเท้าแตะและกางเกงในสีแดง
เอาไว้ให้ดูต่างหน้า ผู้เสียหายเขาก็บาดเจ็บนะ
เดี๋ยวท่านจะเอ๊ะทำไมคนร้ายมันมีมีดแล้วโอ้โหยังสู้ได้อีก
เขาสู้จนเขาถูกมีดบาดนะฮะก็โชคดีที่เป็นแผลเล็กน้อยแถวแก้มข้างซ้าย

หมวกกับรองเท้า แม่ก็ตำรวจสืบสวนสพเมืองเลยนะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วพบว่าคนร้ายใช้วิธีคือ
งัดไม้ฝาเชอร่าที่หลังบ้านแล้วก็งัดประตู
แล้วก็เข้าไปแอบอยู่ในห้องนะฮะคือถึงขั้นแก้ผ้ารอ
แล้วก็มุดไปอยู่ใต้เตียงเจ้าของห้องกลับมาก็ออกมา
ใช้มีดข่มขู่จะข่มขืนเขาซึ่งเชื่อว่าคนร้ายต้องรู้ความเคลื่อนไหว
ของผู้หญิงเจ้าของห้องอืมว่าเขาอยู่คนเดียวค่ะ
แล้วจะกลับกี่โมงอะไรยังไงนะครับซึ่งตอนนี้กำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่
น่ากลัวนะคือรู้ว่าเป็นผู้หญิงอยู่ลำพังคนเดียว
กลับกี่โมงมันไปดักรอใต้เตียงเลยอะ ค่ะ หลักฐานก็คือเสื้อผ้าที่ทิ้งไว้ ครับ